ไปดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเวลาเราเนี่ยนะ หนุ่มๆชอบสาวคนไหน

ใช่แต่ผมจะเล่าให้คุณฟังอยู่นี่ไงเรา

แต่เราก็พยายามทำให้มันดีที่สุด

เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเวลาเราไปเจอแล้วเราชอบมาก
เกิดเสียหลักเสียท่าขึ้นมาโอ้โหหมดหล่อเลยนะครับ

นี่ไงคือไปทักสาว
ซึ่งเป็นแบบว่าชอบมานานแล้ว
ข้างบ้าน เออทักนิดนึงก็กะว่าหล่อแล้วแหละ แล้วเป็นไงอะ ขากลับอุ้ย
มันไม่หรอกมันเป็นมุกจีบสาว ให้ สาวเขา ชอบผู้ชายตลกอ๋อ สาว หันมาเหลียวดู
ก็จริง จริง เออนี่เห็นไหมแบบสาวๆเขาชอบแบบอะไรที่ทำให้เขามีรอยยิ้ม
เสียงหัวเราะได้ คือถ้าเห็นว่าไม่ไม่ลื่นแบบนี้กลับไปไม่มีอะไรจำนะ

สาวข้างบ้าน จ้ะ นะ

คุณชนะลองใช้วิธีนี้ดู